ต้นเดือนเมษานี่ถึงฤดูนะ

นี่คิดในใจเลยเขาบอกตอนนี้วันนี้เมษาหน้าหนาวกันอยู่
ฤดูไหนพี่เบิร์ตมาฤดูไหน อ่า

แล้วบรรยากาศทุกที่จะมีสีสัน
เริ่มที่นี่ก่อนเลยเชิญชมครับ
คุณผู้ชมฮะ แดงขึ้นมานะครับเมื่อกี้
เป็นบรรยากาศตอนบ่ายโมงที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
บรรดาคนที่มาคัดเลือกทหารก็มาลุ้นกัน
แล้ววันนี้เนี่ยมีพระสามรูปครับมาร่วม

แต่ว่ามีพระรูปหนึ่งครับท่านโดนใบแดงนะฮะ

นี่นี่นะฮะดูดูอีกทีดูอีกทีดูบรรยากาศอีกทีนะ

แดงแดงโอ้ ใส่สบงแล้วต้องยืนไม่อยู่เลยอะค่ะ

อันนี้ที่อำเภอสว่างอารมณ์นะ
เอาล่ะ แล้วมาดูคนที่เขาสำเร็จ

คือไม่ต้องไปเป็นทหารคราวนี้ต้องไปแก้บนสิ
นะฮะไปแก้บนแต่ต้องแก้ร่างด้วย
นี่ไงคือเขาจะมีที่ที่หนึ่งใช่ป่ะคะ
ที่เขาจะแบบนิยมเลยให้แก้ผ้าแก้บนวิ่งอะ
นี่ ใช่ฮะ ใช่ไหม
เขาเรียกงิ้วแก้ผ้าถวายหลวงพ่อขาว
หลังจากนะฮะแม่เกณฑ์ทหารแล้วจับได้ใบดำใช่ไหม
ก็มาทำพิธีแก้บนกันณวัดหลวงพ่อขาว
บนถนนสายบ้านหลักแก้วบางจักรหมู่หกตะบนหลักแก้ว
ที่วิเศษชายชาญอ่างทองนะฮะ
วันนี้เนี่ยเจ้าภาพเป็นชาวบ้านอำเภอสามโก้
นะครับมาแก้บนงิ้วแก้ผ้า
หลังจากสมปรารถนาเกณฑ์ทหารและจับได้ใบดำ
มีคุณป้าอายุห้าสิบปีพามานะฮะ
นะบนเอาไว้งิ้วแก้ผ้าให้หลานชายสามรอบ

พิธีเริ่มนะครับหลังจากจุดทูปบอกกล่าว
แล้วนำดอกไม้นะฮะถวายหลวงพ่อขาวแล้ว
นำสุราบุรีนะครับมาแก้บน

เปลื้องผ้าเลยเปลื้องผ้าแก้บนเลย

ท่ามกลางนะฮะกองเชียร์ญาติพี่น้อง

ก็ต้องแก้บนอย่างต่อเนื่องแบบนี้เหมือนกัน
รำแก้ผ้าตามที่บนเอาไว้
สำหรับหลวงพ่อขาวนะครับเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ตั้งอยู่ในวิหารนะครับ
ซึ่งในช่วงฤดูเกณฑ์ทหารจะมีชาวบ้านมาบนบาน
ขอให้พ้นจากการจับใบแดงนะฮะขอให้จับได้ใบดำ
พอใครสมหวังปั๊บก็ต้องมาแก้บนแบบนี้ฮะ
ไปกันที่จังหวัดบึงกาลครับที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเซกา
อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาลครับเป็นสถานที่ตรวจคัดเลือก
ทหารกองเกินเข้าประจำการประจำปี สองพันห้าร้อย

เข้มหัสวีพักกระพงภัยศาลพระเอกช่องเจ็ด
เคยเตะบอลกับผมด้วยรูปหล่อเชียวนะอ่า
มายื่นขอผ่อนผันอีกปีนึง
บอกว่ายังติดเรียนอยู่น่าจะจบสิ้นปีนี้แหละ
และเข้มก็บอกว่าปีนี้ยังต้องผ่อนผันอยู่นะครับ
เพราะว่าอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวที่การเรียนกำลังจะจบปลายปีนี้

จะรอดูว่าจะสมัครเลยหรือจะลองเสี่ยงดวง
จับใบดำใบแดงดีละเข้ม
มันเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างกำลังจะจบ
ผมจบ ปลายปีนี้พอดีครับผม
แล้วก็ปีหน้าก็ต้องมา อีกรอบหนึ่ง
เพื่อที่จะรอดูว่าจะสมัครเลยหรือว่าจะลองเสี่ยงดวงดูครับ